แล้วพี่ตัวเงินตัวทองเนี่ยเขาไม่ค่อยชอบนะคะ
ที่น้ำแฉะต่างแม้ว่าเขาจะเคยไหว้อยู่ในน้ำ

ไม่ได้เช็คอินเปิดห้องนะเข้ามาเฉยเลยค่ะ

ไม่ณเดชน์นี่เป็นฉายาของกู้ภัยชื่อดังของเมืองพิศนุโลกเขานะคะ

นั่นนั่น ได้ พี่ณเดชน์จับ โอ้ โอ้

ตัวน้อยอะ

ยาวทั้งสามเมตรน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลกรัม

แล้วถามไหนล่ะพี่ณเดชน์พี่ณเดชน์ไหนล่ะ

พี่ณเดชน์ก็คือคนชุดฟ้าเนี่ยนะ
พี่ณเดชน์เหมาะดา
เป็นหัวหน้าชุดชำนาญการจับสัตว์เลื้อยคลาน
ของมูลนิธิมิตรภาพมงคลธรรม
ไปพร้อมกับกู้ภัยอีกสองนายค่ะ

พนักงานโรงแรมก็บอกว่าคาดว่าตัวเงินตัวทอง
หนีน้ำท่วมเพราะว่าฝนตกหลายคืนเนี่ยนะคะ

หน้าโรงแรมแล้วก็เข้าไปในห้องน้ำ
ที่ปกติแล้วให้บริการลูกค้า

แต่เจ้าตัวเงินตัวทองเขาไม่ยอมออกไปค่ะ
แอบไปนอนอยู่ใต้ต้นโมกต่ออีกเพราะมันเย็นไงจนต้องโทรศัพท์ตามพี่ณเดชน์มาช่วยจับแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปอู้แต่ตัวใหญ่จริงๆค่ะ